วันนี้นะฮะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต

คนก็ดูติดตามการการแบบว่าสถานการณ์ผ่านคุณชูวิทย์
เขาเฟซบุ๊คส่วนตัวเขาระบุว่าผ่านมาครบรอบหนึ่งเดือนพอดีคือเมื่อวานนี้นะครับ
คือโอเคล่ะซื้อไปก็สู้อะไรไม่ได้เขากำลังมีนิ่งอย่างนั้นแหละ
แม้แต่ในกรทม ยังมีการซื้อเสียงกกตไม่ขยับแต่กับสารวนอยู่กับพิธาเรื่องหุ้นสื่อไอทีวี
คุณชุวิตก็บอกอย่างนี้กังวลแต่เรื่องคุณสมบัติตามตามกระแสปั่นของนักร้อง
เหมือนมีธงตั้งไว้ให้ล้มกระดานที่ปลายทางนะฮะกระบวนการการสกัดพัดเรียงคิวถล่มพิธา
ต่อให้เขาผ่านคือมีนิ่งคือประมาณว่าให้ผ่านไอทีวีให้ผ่านเรื่องมรดก
เงินเงินกู้ค้ำประกันเงินกู้ ให้ผ่านหมดเลยนะ
ในที่สุดแล้ววันที่ไปเลือกเนี่ยก็คือสองร้อยห้าสิบสวนะครับ
ลากตั้งกระแสโหมกระหน่ำปะทะอำนาจเก่าที่นั่งชิวมาเก้าปี
แพ้เลือกตั้งอยากชนะสงคราม
สมการก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเริ่มขยับเข้ามาทีละก้าว
ยิ่งมีเวลานานนิติสงครามยิ่งมีผลยืดเยื้อหุ่นสื่อแค่ด่านแรก
ยังมีลูกระนาดเขาบอกอย่างนี้นะฮะยังมีรอยอีกเป็นลูกระนาด
เหนือชั้นเฉพาะคนวงในเชิงสูงถึงรู้ทัน
คนที่แซะว่าเขากำลังร่วมหอลงโรงทำให้โรงแตกไปได้คนดูก็เอออ
เพราะอะไรฮะบรรยากาศมันได้ ท่าทีจะรักกัน
แต่เมื่อบ้านเมืองถึงทางตันการเมืองถึงมุมอับ
ว่างั้นอำนาจซ้อนอำนาจจะปรากฏให้เห็นว่าการเลือกตั้งเป็นแค่พิธีกรรมฮะ
ประชาชนเลือกมามากแต่ไม่ยอมให้ชนะ
ยังต้องฝ่าด่านอำนาจนอกการเลือกตั้งตั้งแต่กกตปปช สวและจบที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ล้วนมีเครื่องจักรสังหารการเมืองได้ทุกขั้นตอน
อันที่จริงไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้จะไปพูดเรื่องที่มีประโยชน์
เพราะข้อมูลสวยน้ำมันเถื่อนที่เมื่อกี้เขาบอก
สวยน้ำมันเถื่อนเนี่ยตกถึงมือผมแล้ววันนี้คุณชุวิตว่าเอาละ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นสวยน้ำมันเถื่อนแล้วสวยรถบรรทุกกลายเป็นเรื่องเด็กไปเลย
เพราะสวยน้ำมันเถื่อนที่เราพูดไปคือบิ๊กเลยไง
ถูกส่วนเรื่องการเมืองดิวลับดิวรักแต่แท้จริงเป็นแค่ดิวลวง
นี่คือความจริงของประเทศไทยวันนี้ อันนี้คือคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะฮะ

คุณจุ้ยเขารู้ได้ยังไงเนาะ ข้อมูลเขาเยอะจังเลย เขา
เขามีคนส่งให้ แสดงว่าเดี๋ยวน้ำมันเถื่อนจะ
เดี๋ยวต่อไปสิ่งที่คุณชุวิตจะเล่นก็คือน้ำมันเถื่อนแล้วล่ะ เพราะว่าอย่างนั้น
ก็ต้องติดตามกันเรายัง
ประกาศครบเมื่อไหร่แม่
เขาบอกว่าจะต้องประกาศให้ครบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาเอางี้เขายังมีเวลาอีกหนึ่งเดือน
เพราะฉะนั้นวันนี้เจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมฮะเจ็ดสิบเอ็ดสอสอ ที่ยังไม่ประกาศที่ยังไม่ได้ประกาศ รับรอง
เขาก็จะต้องเรียกไปว่าแต่ละคนเป็นยังไง

เขาบอกเลยว่าการเมืองมันยังไม่ถึงทางตันหรอก

แต่วันนี้หลายคนก็ดูว่าโอเคล่ะ

ขอดูตัวเลขสักนิดนึงฮะ อันนี้หมายถึงพูดถึงของ เจ็ดเขต
ค่ะที่ยังไม่ได้รับรองใช่แต่ของกรุงเทพมีหนึ่งก็คือคุณไอซ
อ๋อของกรุงเทพมีแค่หนึ่ง ของคุณไอซ์
แต่คุณไอซ์เขาก็พูดบอกว่าถ้าเกิดว่ามีเรื่องคัดค้านอะไรมา

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม